ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดในคอนโดกลางกรุง

เพราะว่าทั้งทางคอนโดเองทางนิติบุคคลเอง

แล้วก็ทางสาธารณสุขก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วย
ว่าจริงแล้วเป็นคนคนเดียวกับที่ทางสาธารณสุข

ว่าเป็นหนึ่งในหกบุคลากรทางการแพทย์
งั้นเดี๋ยวจะสับสนถ้าเราฟังแบบว่า
ไม่พินิจพิเคราะห์หรือไม่ฟังให้ดีว่า

แล้วก็เป็นข้อความเป็นหมายชี้แจงจากทางด้าน
ของนิติบุคคลอาคารชุดคอนโดย่านสาธรณ์ท่าพระ
ออกประกาศเรื่องชี้แจงพบผู้อาศัยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโครงการ
บางคนอ่านแค่ตรงหัวข้อตกใจ

นึกว่าพบใหม่หรือเปล่า
แต่จริงแล้วทางคอนโดเขาก็ชี้แจงออกมานะครับ
ว่าผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายนี้ได้รับการยืนยันผลว่าติดเชื้อจริง
เมื่อวันที่สิบธันวาคมและขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้นิติเขาก็ชี้แจงถึงเรื่องของการตรวจสอบความปลอดภัยของคอนโด
การรักษามาตรฐานในการป้องกันโควิด๑๙
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดห้องชุดแห่งนี้นะครับ

แต่ทีนี้พอมีคนรับทราบข่าวตรงนี้ที่เขามีการแชร์กัน
เรื่องนี้นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร
ผู้มนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรค
ตอบคำถามและชี้แจงบอกว่า
ผู้ติดเชื้อในคอนโดกลางกรุงย่านสาธรณ์ท่าพระแห่งนี้
จริงแล้วเคยเป็นผู้ติดเชื้อที่ประกาศ
อยู่ในกลุ่มผู้ติดเชื้อไปแล้วนะครับ
เป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และรายนี้เป็นผู้ติดเชื้อรายที่หก
ตามที่มีการชี้แจงไทม์ไลน์และการแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะผู้ติดเชื้อรายที่หกนี้ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์
คือผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์รายที่หนึ่ง
ซึ่งถูกกักกันโรคไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แล้วก็ไทม์ไลน์ที่ชี้แจงออกมาว่าผู้ติดเชื้อรายที่หกก่อนหน้านั้น
ได้เดินทางไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงานไปซื้อของแล้วกลับมาที่คอนโดแห่งนี้
เขาก็สอบสวนเฝ้าระวังโรคเรียบร้อยแล้ว
ว่ามีใครเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางเสี่ยงสูงบ้าง
ทีนี้ก็ไปตรวจสอบผู้เสี่ยงแล้วก็ไปไม่พบนะ
คุณไม่พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพราะว่าผลทั้งหมดเป็นลบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าแชร์ข่าวสารที่อาจจะทำให้ตื่นตระหนกนะครับ
แล้วก็ขอให้ประชาชนไม่ประมาทแล้วก็คลายความกังวลว่าตอนนี้
ทางกระทรวงสาธารณสุขทางหน่วยงานสามารถที่จะควบคุมดูแลเอาไว้นะครับ

ส่วนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อันนี้เป็นยอดเมื่อวาน
เพราะว่าถ้าวันนี้น่าจะเป็นการแถลง สิบเอ็ด โมงนะ
เมื่อวานนิดหนึ่งมีทั้งหมดสิบสองคน
เป็นคนไทยเก้าคนและชาวต่างชาติสามคนนะครับ
ทั้งหมดมาจากต่างประเทศแล้วก็ไม่มีที่มาจากเมียนมานะฮะ
ทำให้ตอนนี้ที่ไทยมียอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
คนส่วนที่มีข่าวออกมานะฮะว่ามีคนไทยที่เดินทาง
จะกลับมาจากเมียนมามาเข้าไทยเนี่ย
คนตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานด้านความมั่นคง
เขาก็ตรวจสอบเรื่องสุขภาพกันอย่างเข้มข้น
เพราะว่าเป็นเดินทางเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ
ผ่านด่านชายแดนนะครับ